สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
และวันนี้ผมอยู่ที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนั่นเองครับ
เห็นเขาบอกว่าที่นี่นะพญานาคเยอะมาก
แต่ว่าข้างในจะอลังการขนาดไหน
ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวังพญานาคแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในพญานาคจะเยอะขนาดไหน

ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ทรเจ้าหน้าที่ที่ดูแลวังพญานาคแห่งนี้

ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นถ้ำพญานาคจำลอง

จุดแรกที่เราเห็นอยู่นี่ที่ยืนอยู่นี่คือพระปรางเปิดโลกนะครับ

ด้านหน้าที่เห็นเป็นพระองค์ใหญ่ๆสูงเก้าเมตรนั่นคือพระบาบิยัน
จุดแรกยังอลังการขนาดนี้จุดต่อไปจะเป็นยังไง
เดี๋ยวให้พี่ธรนำไปเลยครับ
นี่ครับจุดนี้อลังการไม่แพ้กันครับ
สมเด็จพระนเรศวรและองค์พ่อลอห้านั่นเองครับ
ส่วนอีกสองท่านที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาคือใครครับ

เจ้าพ่อขุนด่าน แล้วก็เจ้าพ่อประหลัดจาง
นี่ก็คือเป็นทหารเอกที่อยู่คู่กันที่นี่

ที่เห็นก็จะมีลงตองมาก็คือจะเป็นเสด็จพ่อรอห้า

เป็นพระพี่นางขององค์สมเด็จพระนเรศวร
คุณผู้ชมครับต่อไปเราจะได้เข้าไปชมความสวยงาม

ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแล้วก็สมเด็จพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล

อันนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
องค์นี้ก็คือเป็นปู่ศรีสุโธที่เป็นพญานาคสีทอง
แต่ว่าได้ข่าวว่าองค์พญานาคเนี่ยจะมีด้วยกันสี่ตระกูล

สีทองตระกูลสีดำ สีเขียวแล้วก็สีรุ้ง เขียว

ชักอยากจะเห็นด้านในแล้วว่าจะสวยขนาดไหน

นี่ครับคุณผู้ชมครับเข้ามาข้างในอลังการมากๆ
แล้วพญานาคนี่หูเยอะมากอันนี้ประมาณกี่ตนนะครับ
ข้างในนี้นะครับมีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ตน

โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาที่เป็นพระวรกายที่เป็นมนุษย์ หรือว่าเทพบุตรที่เราเรียกกันนะครับ ครับ

พระวรากายที่เป็นเทพบุตรและเทพธิดาก็คือย่าศรีปทุมมา

จะมีทั้งหมดในนี้ สิบสี่ คู่ สี่ ตระกูลครับ

ครับ อันนี้ก็ตระกูลเนื้อสีรุ้งนะครับ

ตระกูลคันตศรีนะครับและย่าสิริมายานะครับ
ตระกูลที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลสีดำ

ก็จะเป็นองค์ดำแสงสิริจันทรา
แล้วก็ ตระกูลสุดท้าย นะครับตระกูลสีทองข้างหลังนี้ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าปกครอง
ท้าววิรุณปกโขเนี่ยอยู่ในสี่จตุรเทพจตุโลกบาลของเรานะครับ
นี่คือปกปักรักษาพญานาคทุกๆตระกูลที่อยู่ในนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นพระประธานที่ปกปักรักษาถ้ำ
โอ้พี่ทอนครับโซนนี้ใหญ่อลังการมาก

เชิญครับ

โอ้โห โอ้โห นี่ทองทั้งนั้นเลยฮะ

คนเราถ้ามีแล้วทำบุญด้วย

เก็บไม่ใช่ เพราะฉะนั้นยิ่งให้ยิ่งได้

ส่วนครั้งหน้าผมจุด้งและสะบัดทั่วไทย

สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับ